ด้านของรองนายกรัฐมนตรีนะครับ
เดินทางไปตรวจเยี่ยมความพร้อมนะครับ

ในการที่จะเข้าไปชมนิทัศกาล
งานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพล

ก่อนที่จะเปิดให้ประชาชนเข้าไปชมกัน
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ

ธนศักดิ์ปฏิมาประกอบรองนายกรัฐมนตรี

งานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพล

และทดสอบการนำเข้าชมนิทัศกาล
ก่อนจะเปิดให้ประชาชนเข้าชมจริงนะครับ

อำนวยความสะดวกแก่ผู้สูงอายุ
ผู้พิการและพระพิสุขสงฆ์
พร้อมยังทดสอบระบบทางลาด

งานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพ
จัดขึ้นตลอดเดือนพฤศจิกายนนี้

ได้เข้าไปเรียนรู้ขนบธรรมเนียมโบราณ

รดกทางวัฒนธรรมและก็ภูมิปัญญาอันลำค่าของไทย

รวมทั้งจะได้เข้าไปชมพระเมรุมาตร
เกียรติเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ

โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ
สำหรับการเตรียมตัวของประชาชนก็ต้องแต่งกายด้วยเสื้อผ้าชุดสีสุภาพ
ผู้ชายครับต้องใส่เสื้อเชิดหรือว่าเสื้อโปโล

ส่วนผู้หญิงครับสุภาพสตรีก็งดใส่เสื้อแขนกุดหรือว่าสายเดี่ยว
และงดกางเกงขาสั้นและกางเกงยีนเช่นเดียวกันครับ
โดยประชาชนที่อยากจะเดินทางไปชมนิทัศกาลพระเมรุมาตรที่ท้องสนามหลวง
ก็ต้องผ่านจุดคัดกรองก่อนนะคะ
เจ้าหน้าที่จัดไว้ทั้งหมด ห้า จุดด้วยกันค่ะ
แบ่งเป็นประชาชนทั่วไป สาม จุดนะคะ
จุดประกอบไปด้วยที่บริเวณกองหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน

จุดที่สองคือถนนด่านท่าช้างนะคะ
แล้วก็ถนนด้านพระแม่ธรณีบีบมวยผม
สำหรับผู้พิการสามารถเดินเข้าไปได้ที่จุดคัดกรอง
ด้านหลังมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์
และจุดสุดท้ายสำหรับพระภิกษุสามเณร
จะเดินผ่านจุดคัดกรองด้านหน้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ
เบื้องต้นนะคะจะเปิดให้ประชาชนเข้าชมพระเมรุมาตร
และพื้นที่โดยรอบแบบอิสระ
แบ่งเป็นรอบละ ห้าพันห้าร้อย คน
ซึ่งคาดว่าจะรองรับประชาชนประมาณ หนึ่งแสนสี่พัน คนต่อวัน
แบ่งเป็นประชาชนทั่วไปวันละ แปดหมื่น คน
นักเรียนนักศึกษาวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน คนค่ะ
นักท่องเที่ยววันละ แปดพัน คน

และพระภิกษุสามเณรวันละห้าร้อยรูปนะคะ
ประชาชนที่มีโอกาสได้ผ่านจุดคัดกรองเข้าไปในแต่ละรอบ
ก็จะสามารถอยู่ในพื้นที่ได้ครั้งละ๑ชั่วโมงเท่านั้น
จะแบ่งเป็นช่วงนะคะสำหรับการเข้าไปชมด้านใน
แบ่งเป็นช่วงของการถ่ายภาพเป็นที่ระลึก
บริเวณเส้นกลางทางเข้าพระเมรุมาตร
ซึ่งจะเห็นเป็นภาพแปลงนาเลขเก้าไทย
และภูมิทัศน์ส่วนอื่นของพระเมรุมาตร
จุดนี้จะให้เวลานะคะประมาณ สิบห้า นาที
จากนั้นจะให้เข้าชมในพื้นที่ด้านในอย่างอิสระ
อันนี้ใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีนะคะ
ในส่วนของพระเมรุมาตรจะเปิดให้ประชาชนขึ้นลงได้สองด้านค่ะ
ซึ่งนอกจากความสง่างามสมพระเกียรติของพระเมรุมาตรแล้ว
ส่วนอาคารประกอบอื่นจะมีการจัดแสดงนิทัศกาลด้วย
เป็นนิทัศกาลที่เกี่ยวข้องกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
นิทัศกาลเกี่ยวกับการจัดสร้างพระเมรุมาตร
นิทัศกาลพระราชประวัติและพระราชกรณียกิจค่ะ
ส่วนบริเวณโดยรอบอื่นนะคะพระเมรุมาตร
ก็จะมีการประคมดนตรีวงบัวลอยบริเวณสาราลูกขุน
ตั้งแต่ แปด นาฬิกาจนถึง สิบเจ็ด นาฬิกา
รวมถึงมีการแสดงมหรสบทุกวันด้วย
ตั้งแต่ช่วงเย็นก็คือ สิบแปดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบสองนาฬิกา
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
จะพิเศษหน่อยก็คือจะมีการแสดงโขนด้านหน้าพระที่นั่งทรงธรรมค่ะ